ไปดูความทันสมัยที่เกาหลีใต้กันบ้างดีกว่า
ที่นั่นเขามีการผลิตพวงกุญแจ
ไว้ให้กับสตรีมีคันคนท้องโดยเฉพาะเลย
เพราะว่าเวลาที่คนท้องไปขึ้นรถไฟฟ้า
สัญญาจากสัญญาณจากพวงกุญแจนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เราไปดูเทคโนโลยีนี้กันนะครับ

ซึ่งเชื่อมต่อกับสัญญาณไฟสีชมพู
อยู่ใกล้กับเก้าอี้สำหรับสตรีมีคันนะครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้พฤติกรรมการใช้รถไฟฟ้า
ของคนเกาหลีใต้ปัจจุบันก็มักจะก้มหน้าก้มตา

ดังนั้นสตรีมีคันก็ต้องมองหาว่ามีที่นั่งว่างหรือเปล่าอย่างไรบ้างนะครับ
เมื่อทันทีที่เจ้าของพวงกุญแจก้าวเท้าเข้าขบวนรถไฟ
สัญญาณไฟสีชมพูจะทำงานอัตโนมัติ
เพื่อบอกให้ผู้โดยสารคนอื่นรู้ตัวว่า
ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องสละที่นั่งให้กับผู้หญิงมีคันแล้ว
ซึ่งพวงกุญแจนี้ถูกออกแบบให้สามารถพกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลา
โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องของแบตเตอรี่เลยนะครับ
เพราะว่าพวงกุญแจนี้ใช้งานได้นานถึง หก เดือนครับ
มีการทดลองแจกพวงกุญแจให้กับคุณแม่ตั้งคันในเกาหลีใต้

แล้วก็มีการติดตั้งสัญญาณไฟสีชมพู
ตามรถไฟฟ้าสายเมืองปูซานแดฮง

แล้วก็นำไปติดตั้งตามระบบขนส่งอื่น
อย่างเช่นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็รถบัสในเร็วนี้ด้วย
โดยคนที่จะสามารถเป็นเจ้าของพวงกุญแจนี้ได้

เพื่อตรวจสอบว่าผู้ขอใช้บริการตั้งคันจริง
การสำรวจและค้นคว้าของหน่วยงามรัฐ
ในเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้พบว่า
มีผู้โดยสารจำนวนมากที่ใช้บริการรถไฟ
แต่ก็ไม่ยอมจะเสียสละที่นั่งให้กับผู้หญิงมีคันนะครับ

ขณะที่บางส่วนก็ยอมรับกลัวจะเสียมารยาท
หากแยกไม่ออกว่าสตรีมีคันกับผู้หญิงที่ดูอวบ

คนนี้เขาอ้วนเขาไม่ได้ตั้งคันนะฮะ
ด้วยเหตุนี้เมืองปูซานจึงได้คิดค้นพวงกุญแจ
สำหรับสตรีมีคันที่มีการลงทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าคนนี้ท้องจริง
ซึ่งจะช่วยให้ว่าที่คุณแม่สามารถ
หาที่นั่งในรถไฟได้ไม่ยากเลยนะครับ